อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถนนตรงนั้นมันเป็นถนนเหมือนกับวันเวย์วิ่งทางเดียว
กระบะก็ขับมาแล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์สวนเลนมา
ชนแบบประสานงาเลยคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะคะ
แล้วไม่พอนะมันเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเพราะมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ตามมาเนี่ย
ก็ชนกับมอเตอร์ไซคันนี้ที่เกิดอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
นี่ค่ะเห็นไหมตอนที่ไปถึงถ้าเกิดว่าไม่มีไซเรนของกู้ชีพกู้ภัย
ถนนตรงนี้นะคุณทัศนัยคุณผู้ชมมันมืดมากนะ

ค่ะ แล้วมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นไงคะ
ตรงนี้เป็นถนนหลวงชนบทระหว่างบ้านนิคมซอยสองบ้านหนองกกที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
จุดตรงนี้มันอยู่ถึงก่อนจะถึงสี่แยกบ้านหนองกกสักห้าร้อยเมตรได้
ดูสิคะพอไปถึงนะเจอกระบะอีซูซูค่ะสีบรอนเงิน
ด้านหน้ารถพังเสียหายคันนี้เห็นไหม
คนขับกระบะคือนายนรงธนงตนอายุสามสิบเอ็ดปี
คนขับกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับอันตรายอะไร
แล้วใกล้กันกับรถกระบะก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะนายพฤหัสเสริมมงคลอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้น มันเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนด้วยเพราะอะไร
ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะคะ
โดยคนขับรถกระบะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาขับรถมาตามทาง
ถนนตรงนี้มันเป็นถนนวันเวย์ถนนเลนเดียวทางเดียว
แต่ถนนมันมืดค่ะจุดที่เกิดเหตุแสงสว่างมันไม่มีเลย
มองไปเห็นมอเตอร์ไซค์อะสองคันมานะจู่ๆมอเตอร์ไซคันแรกอะ
พุ่งชนประสานงาเขาคือมอเตอร์ไซค์เสียหลักมาชนกระบะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุแรกแล้วเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์นายพระรหัสเสียชีวิตนะ
มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ตามมาก็มาชนกับมอเตอร์ไซคันแรก
มอเตอร์ไซคันที่สองที่ตามมาก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้ก็ต้องรีบแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ขอความช่วยเหลือ
ส่วนตัวคนเสียส่วนร่างของคนเสียชีวิตเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ต้องไปสอบปากคำพยานคนขับรถคู่กรณี
ทั้งคนขับรถกระบะแล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค

จะได้หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปนะคะ